สำรวจความเห็นประชาชนเกี่ยวกับเลือกตั้งดูจะเป็นของคู่กันโพลหรือการวิจัยเชิงสำรวจเป็นการวัดทัศนคติหรือความชอบความเชื่อและข้อเท็จจริงที่รวมไปถึงประสบการณ์เชิงพฤติกรรมได้มีผู้เชี่ยวชาญพยายามแบ่งโพลออกตามคุณภาพเช่นโพลที่ดีโพลที่แย่และโพลที่น่ารังเกียจ
ซึ่งโพลที่น่ารังเกียจคือโพลที่ไม่ได้ใช้หลักวิชาการไม่มีระเบียบวิธีวิจัยเชิงสำรวจและหลักสถิติ
คือการเต้าข้อมูลเอาเอง
นอกจากเราจะได้ยินโพลสำนักนั้นสำนักนี้สำรวจความนิยมต่างๆออกมาเป็นระยะระยะ
เป็นการจัดทำโพลชนิดวันต่อวันเมื่อใกล้ถึงวันเลือกตั้ง
เพื่อติดตามการเปลี่ยนแปลงต่างก่อนวันเลือกตั้ง
ซึ่งเป็นการจัดทำโพลขึ้นในวันเลือกตั้ง
โดยทำการสอบถามผู้ที่เพิ่งออกจากคูหาเลือกตั้ง
เพื่อแสดงผลการเลือกตั้งในภาพรวม
ก่อนที่จะมีการนับคะแนนเลือกตั้งจริง
การทำโพลเลือกตั้งสามารถทำได้
เพียงแต่ห้ามมีการเปิดเผยหรือเผยแพร่ผลโพล
ในช่วงระยะเวลาเจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้ง
จนถึงเวลาปิดการออกเสียงลงคะแนน

ถ้าโพลสำนักใดละเมิดข้อห้าม
เผยแพร่ผลโพลในช่วงเวลาดังกล่าว
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน
หรือปรับไม่เกิน หกพัน บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ